จะลดกำลังลงนะครับจากเฮอริเคนเป็นพายุหมุนเขตร้อนแล้ว
แต่ว่าความเสียหายนั้นยังส่งผลต่อรัฐฟอริดาเยอะนะครับ
รวมทั้งมีอีกหลายรัฐที่ยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับ

นี่คือพลังทำลายล้างของเฮอริเคนไมเคิล
พายุที่รุนแรงที่สุดอันดับที่สามในประวัติศาสตร์ที่พัดถล่มสหรัฐ
พลังจากพายุลูกนี้ทำให้เกิดความเสียหายในรัฐฟลอริดา
ลมแรงทำให้ต้นไม้หักโค้นและบ้านเรือนเสียหาย
เชื่อว่าความเสียหายส่วนใหญ่น่าจะเกิดขึ้นกับอาคารที่สร้างมานานแล้ว
เพราะโครงสร้างไม่ได้ออกแบบเพื่อรองรับภัยพิบัติร้ายแรง
แม้จะมีการประกาศอพยพประชาชนราว สามแสนเจ็ดหมื่น คน
แต่ก็มีชาวบ้านบางส่วนยืนยันที่จะอยู่ที่บ้าน
และหลายคนก็เพิ่งมีชีวิตที่เฉียดตาย
There we ran to the bathroom and uh, we stayed in the shower. And the, once the roof the roof ripped off, um, it was pulling us out of there. And the wind was like pulling us out of that little room. I thought these walls would have went next, but they didn't, thank God. หายนะภัยจากพายุไมเคิลรอบนี้
ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นภัยธรรมชาติเหมือนภัยพิบัติที่ผ่านมา

นี่คือผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ที่ทำให้เกิดปัจจัยเอื้อให้พายุลูกนี้ร้ายแรง
เฮอริเคนไมเคิลจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุหมุนเขตร้อนแล้ว
แต่ก็ยังมีความรุนแรงมากพอที่จะสร้างความเสียหายให้กับรัฐจอร์เจีย
ซึ่งกำลังถูกพายุลูกนี้พัดถล่ม
ขณะเดียวกันยังมีคำเตือนไปถึงพื้นที่
พายุจะเคลื่อนผ่านทั้งรัฐอลาบามา
รัฐนอร์ทแคโรไลนาและเซาท์แคโรไลนา
เพิ่งเผชิญกับความเสียหาย
จากเฮอริเคนฟอร์เลนส์เมื่อเดือนที่แล้วด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน